ท่านผู้ชมครับเตือนภัยกันหน่อยครับที่ศรีสะเกดครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งเตือนภัยว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์
ไล่ตระเวนจะข่มขืนเด็กนักเรียนตามหอพักในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสเกต
นี่ฮะแล้วโชคดีที่เขาร้องให้คนช่วยได้ทัน
แต่มีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนก่อเหตุไว้ได้อย่างชัดเจนนะ
นักเรียนหญิงที่โดนเนี่ยเขาโชคดีที่สะบัดหลุดมาได้
จักรยานยนต์คันนี้แล้วก็ผู้ชายคนนี้ฮะเขาไปได้กล้องวงจรปิดมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เธอบอกว่าเธออยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมืองศรีสเกต เปิดประตูห้องเอาไว้ครับ
หลังจากนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องโดยที่ผู้ชายคนนี้ไม่ใส่เสื้อด้วยครับ
ท่านจะเห็นว่าเนี่ยขี่จักรยานยนต์มานะครับไม่ใส่เสื้อแล้วก็เดินเข้าไป
อยู่ดีเข้าไปที่ห้องแล้วบอกว่าขออยู่ด้วย เธอก็ตกใจไม่เคยรู้จักมาก่อน
พยายามหนีถูกคนร้ายจับกดนอนลงกับพื้นในห้องเธอดิ้นขัดขืนสะบัดหลุด
วิ่งออกมาจากห้องคนร้ายก็พยายามตามเธอใช้มือดันไม่ให้ประตูเปิดออกมา
ส่งเสียงร้องให้คนช่วยแต่ไม่มีคนอยู่ในหอพักแถวนั้นฮะจนคนร้ายดันประตูออกมาได้
เธอก็เลยวิ่งหนีอีกทีนี้คนร้ายเห็นว่าตามไม่ทันแน่ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ในสภาพเดิมคือไม่ใส่เสื้อ อันนี้ตอนมาคือก็ เดินอย่างเงี้ยฮะ แล้วกลางวันเลย ค่ะ
ท่านผู้ชมรอแป๊บนะฮะเพราะว่าเราตามจนเจอนะครับ
คือในภาพจากกล้องวงจรปิดมันเห็นชัดว่าใคร หน้าตาเป็นยังไงขี่จักรยานยนต์คันนี้มาแบบนี้
หลังจากมีคนโพสต์เตือนภัยแบบนี้เอาไว้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราตามจนเจอครับ ผู้ที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ไปที่บ้านบ้านเขาอยู่ที่หมู่บ้านโนนหุ่งอำเภอเมืองจังหวัดศรีสเกต
เป็นเด็กหนุ่มอายุสิบหกปีนะฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ไปที่บ้านของเขานะครับแล้วก็เอาคลิปให้ดูถามว่าน้องน้องใช่ผู้ชายคนนี้ไหม
ที่เขาโพสต์เตือนภัยกันเนี่ยนะซึ่งเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้บอกว่า
ใช่ครับนี่คือผมเอง แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักกับผู้หญิงที่อยู่ในห้องนั้นหรอก
เขาแค่อยากเข้าไปนั่งเล่นด้วย เห็นว่าประตูห้องเนี่ยเปิดอยู่
เขาก็เลยเข้าไปเลยแล้วผู้หญิงคนนี้ส่งเสียงร้องให้คนช่วยนะ
คุณกิติศักดิ์ก็ถามว่าอ้าวแล้วพอเขาส่งเสียงร้องให้คนช่วย
ตามที่เขาบอกเนี่ยคือน้องก็ไปกดเขาเลยจะข่มขืนเขาเนี่ยจริงไหม
หนุ่มคนนี้บอกว่าไม่ได้ข่มขืนครับเพียงแต่ผมใช้กำลังกดตัวไว้เท่านั้น
แต่ก็ไม่รู้ว่าผมกดตัวไปทำไม เนี่ยคือแต่คุณกิติศักดิ์บอกว่าอย่างนี้คุณเขียนมาสอน
ตลอดเวลาที่คุยกับเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้เนี่ย
คือต้องยอมรับว่าท่าทางอาการเขาดูไม่ค่อยปกติ
เหมือนพูดวกไปวนมาพูดจางงงมึนมึนอะ ดูพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง

เขาไปห้องเขาไปนั่งกับเขา ซื่อๆครับ อ่าซื่อๆแล้วเขาเว่าอย่างบ่ บอกเขาว่า
เขาว่าซอยนี้ครับ ซอยช่วยด้วย ครับ ทำไมเขาถึงบอกว่าช่วยด้วย แล้วเขาบอกช่วยด้วยกับใครครับผม ก็ผู้อื่นครับ

คือเขาบอกว่ากดตัวเขาด้วยนะพยายามเหมือนจะข่มขืนเขา

ดเขาทำไมครับเขาเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายครับ

เนี่ยฮะก็ ลักษณะการถามตอบก็จะเป็นแบบนี้

ซึ่งแม่ของน้องคนนี้บอกว่าลูกชายของเธอเป็นคนไอคิวต่ำ
ตอนที่คลอดออกมาได้เจ็ดวันก็ชักแล้วก็เป็นโรคหอบนะครับ
ทำให้ไม่ปกติเหมือนคนทั่วไปต้องกินยาคลายเครียดอยู่ตลอดนะครับ
มารู้เรื่องลูกชายก็จากโซเชียลนี่แหละ
ถามลูกแล้วลูกก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง
ก็เหมือนที่คุยกับคุณกิติศักดิ์ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย

เพราะว่ามีแต่คนด่าแล้วก็ต้องการทำร้ายลูกเธอ
เพราะว่าในภาพกล้องวงจรปิดหน้าลูกเธอชัดมาก
ทั้งที่แท้จริงแล้วลูกเธอเป็นคนอาการไม่ปกติ
ถึงแม้จะได้เรียนหนังสือแต่ก็ไม่สามารถอ่านเขียนได้
เหตุผลที่ให้ลูกไปโรงเรียนเพราะหมอบอกว่าหากให้ลูกอยู่แต่
บ้านมันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ ก็เลยตัดสินใจให้ลูกไปโรงเรียน
จะได้มีสังคมยอมรับว่าที่ผ่านมาลูกชายเคยมีพฤติกรรม
แบบนี้จนต้องไปจ่ายเงินให้กับผู้เสียหายมาหลายรายแล้ว
และจากนี้ไป ก็คงจะไม่ให้ลูกไปเรียนหนังสืออีกไม่อย่างนั้น
เดี๋ยวลูกไปก่อเหตุอีกแม่บอกว่าอย่างนี้

คือมันก็ขอโทษได้นั่นแหละ
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นคดีความไงค่ะ

คือปล่อยให้เด็กถ้ามีอาการแบบที่แม่บอกจริง
ขี่จักรยานยนต์ไปไหนต่อไหนคนเดียวเนี่ยมันเสี่ยง
ตำรวจสพเมืองศรีสะเกดบอกว่าตอนนี้ เด็กหนุ่มคนนี้กับผู้ปกครองก็ต้องมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองศรีสะเกดนะฮะ
มีการออกหมายเรียกแล้วให้มาเจรจากับผู้เสียหายในวันที่สามสิบสิงหาคม
ค่ะก็ทางผู้ปกครองก็ต้องดูแลให้ดีกว่านี้

หรือถ้าดูแลไม่ไหวก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยไหม
แต่ถ้าไม่ให้ไปโรงเรียนมันจะยิ่งแย่หรือเปล่า
อาจจะต้องเป็นโรงเรียนที่เหมาะกับคนที่มีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า